วอเล็กบอลชายหาดนะครับนอกเหนือจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมในสนามก่อนหน้านี้นะครับ
ก็ยังมีวัฒนาการในเรื่องของอุปกรณ์ที่มาช่วยนะครับ
ฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าอุปกรณ์ที่ทีมนักตบลูกยางชายหาดสาวไทยนำมาใช้ในการช่วยเร่งการฟื้นตัว
เรียกได้ว่านำมาประเดิมกับสองรายการหลักนี้เลยล่ะครับ
หรือจะเรียกง่ายๆมันก็คือกางเกงนวดดีๆนี่เองแหละครับ
คุณวรุษพรมศรีหรือคุณปูนผู้ดูแลความแข็งแรงและสมรรถภาพของนักกีฬาชุดนี้บอกกับเราว่า
การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เกี่ยวกับการดูแลกล้ามเนื้อให้คืนสภาพกลับมาพร้อมใช้งานอย่างรวดเร็ว
ถือเป็นความได้เปรียบคู่แข่ง และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันของนักกีฬาอีกทางด้วย
อุปกรณ์ตัวนี้มันวิธีการใช้งานของมันคือเหมือนกับเราไว้ใส่หลังซ้อมหรือว่าหลังแข่งขัน
ถ้าสมมุติในกรณีที่เราแข่งขันติดต่อกันหลายวันเป็นทวนาเมนต์อย่างเช่น
อย่างเช่นทวนาเมนต์เนี่ยอย่างเช่นที่สตูนหรือว่าที่สงขาที่แข่งติดต่อกันหลายวัน

นักกีฬาก็จะพร้อมที่จะแข่งในวันต่อไปได้เร็วขึ้น

เฟสแรกก็จะเป็นเหมือนกับนวดคลาย

แล้วก็นวดเน้นเป็นจุด

เพื่อให้เขาพร้อมที่จะลงสนามในวันต่อไป

ตบลูกยางชายหาดเบอร์หนึ่งของไทย

หลังจากพวกเธอได้ลองสวมใส่กางเกงนวดกล้ามเนื้อ

สลัดอาการเมื่อยล้าที่มักเกิดขึ้น
หลังการแข่งขันได้อย่างผิดทิ้งครับ

ในห้องพักซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับ
มาดูการใช้อุปกรณ์นะครับในการคลายกล้ามเนื้อของพวกเธอนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเอส้มด้วยว่า

หลังจากได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้แล้ว ค่ะ
มันก็รู้สึกดีเพราะว่ามันช่วยในเวลาที่แบบเรากระชันชิด
ในเวลาที่เราอาจจะมีเวลาน้อย
แล้วก็เราจะอาจจะหมอนวดเราไม่ได้ไปด้วย
หรือว่านักกายภาพเราไม่ได้ไปด้วยอะไรอย่างนี้
คือเราเราเราใช้ไอ้เครื่องเนี้ยช่วยเรา ผมพอใจมากๆนะครับเพราะว่า
อย่างน้อยเนี่ยทำให้ร่างกายนักกีฬาฟื้นฟูได้เร็วเพราะว่าวอเล็กบอลชายหาดเป็นกีฬาที่ต้อง เสียทั้งเหงื่อ
แล้วก็เสียทั้งเรื่องของ ความล้าจากการ เล่น
จากการแข่งขันวันหนึ่งบางทีสองครั้งหรือสามครั้งซึ่ง
ซึ่งส่งผลให้เห็นเมื่อตอนเฟิร์นกับโบ๊ทเนี่ย
เล่นรอบรองชนะเลิศในตอนช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง

หลังจากใช้ใช้อุปกรณ์นี้นะครับทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็ว
ฟังจากที่โค้ดเพชรพูดแล้วดูท่าจะพอใจกับเจ้าเครื่องนวดชิ้นนี้นะครับ
ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทีมวอเล็กบอลชายหาดหญิง
โชว์ผลงานได้ดีในรายการชิงแชมป์เอเชีย
ที่กำลังแข่งขันอยู่ที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
วิทยวัฒน์รัตนะถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เน้นย้ำนะครับโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ
ยังเหลือการถ่ายทอดนะครับทั้งสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
วันนี้จะถ่ายทอดในรอบแปดทีมทั้งทีมชาย
แล้วก็ทีมหญิงตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเกมในรอบชิงชนะเลิศครับ